แค้นนี้ต้องชำระ สิบปียังไม่สายรอบนี้เอาถึงตายค่ะ ครับ ฮะ
เหตุการณ์นี้นะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทหาร

แล้วฝังใจว่าไอ้รุ่นน้องเนี่ยมันต้องเคยหยิบช้อนโบราณเราไปเมื่อสิบปีก่อนแน่เลย
แล้วรอบนี้มาเกิดเหตุการณ์ของหายอีกค่ะ
รอบนี้รุ่นพี่ไม่ทนเอาปืนมายิงเลยค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นล่าสุดเลยนะคะ

ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีเนี่ยแล้วก็แพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ดูสิคะที่ผ้าขาวคลุมอยู่เนี่ย
คือร้อยตีธีรพงศ์เงินปานอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
โดนยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าที่คอสองนัดกกหูซ้ายนัดหนึ่ง
แล้วก็เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
นี่เหตุการณ์นี้อยู่ที่ตำบลเขาสามยอดที่ลบบุรีนะคะ
แล้วคนก่อเหตุที่บอกว่าเป็นรุ่นพี่เนี่ย
คือร้อยตีประสงค์สายบัวแก้วอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
ก็อยู่ซอยเดียวกันนั่นแหละไม่ได้ไปไหนนะ
รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วก็อาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
อันนี้ตอนที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ร้อยตีประสงค์มือปืนเนี่ยบอกว่า
มันเป็นความแค้นสะสมมาเป็นสิบปีคุณ
เพราะว่าฝั่งผู้ตายคือร้อยตรีธีรพงศ์เนี่ยนะ
ชอบมาขโมยของในบ้านผมผมก็เตือนไปหลายรอบแล้ว
เมื่อเช้าของหายอีกเดินไปเลยนะ
เดินไปหาทางฝั่งธีรพงศ์เลยนะกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
แล้วผมบอกเลยพอแล้วนะมึงอย่ามาหยิบอะไรบ้านกูอีกนะ
แล้วฝั่งร้อยตรีธีรพงศ์น่ะเถียง
เถียงปั๊บก็ด่ากันทะเลาะกัน

ปรากฏว่าฝั่งนั้นเอาไม้มาตี
นี่แหละฮะประเด็นนี้นะฮะฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าฝั่งนั้น
ขวาไม้มาแล้วจะตีเขาเขาก็เลยยิงใส่อีก

ปืนหล่นก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเขาไปหยิบปืนมาเลย
แล้วก็เอาปืนนั้นมายิงยิงไปปั้งปั้งปั้ง

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปไหน
ผมเดินกลับบ้านแล้วรอตำรวจอยู่ค่ะ

เขารดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้แล้วเขาก็

มึงมีพระกระทะฝานอะไรมึงเอามาคืนกูมั่ง

อันนี้ของในบ้านเขาอยู่ได้อย่างนั้น
ก็สาเหตุนี้เกิดจากทะเลาะกันมานาน ครับ ทะเลาะกันมานาน

อืม

คนนี้เนี่ยคือฝั่งภรรยาของผู้ตาย

ทั้งคู่ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทหารนั่นแหละ
แต่ก็เข้าใจแหละว่าทั้งสองคนหมางกันมานานแล้วหลายปีแล้ว
แล้วมันเรื่องเกี่ยวกับของของหาย
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุมาบอกว่าสามีของเธอไปหยิบช้อนโบราณเข้าไป

ใช่ทวงถามตั้งหลายรอบแล้ว
ฝั่งสามีก็ปฏิเสธมาตลอดเลยไม่ได้เอาไม่ได้เอา
อีกอย่างหนึ่งบ้านบ้านของฝั่งผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไร
มั่นใจได้ยังไงว่าผัวฉันเข้าไปหยิบอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เนี่ย
แล้วทีนี้พอฝั่งผู้ก่อเหตุคิดว่ายังไงก็เป็นสามีของเธอแน่
ไปก่อเหตุมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องไงคะ
ตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
รุ่นพี่รุ่นน้องทหารเกษียณด้วยกันนะฮะ